คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
มันมีเหตุการณ์รอปภหนุ่มวัยสิบเก้า
ใช้มีดกระหน่ำแทงอดีตแฟนสาวนะคะ อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
จนเขาอาการสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
แล้วสาเหตุมันคืออะไรสาเหตุมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยหึงหวงเห็นอดีตแฟนสาวนั่งอยู่กับผู้ชายคนนึง
เป็นอดีตแฟนนะคือเลิกกันแล้วยังหึงห่วงเขา
เห็นอดีตแฟนสาวนั่งอยู่กับผู้ชายคนนึงแล้วผู้ชายคนนี้ตัวเองเคยมีเรื่องมาก่อน
ก็เลยโมโหหึงห่วงมากเอามีดไปกระหน่ำแทงผู้หญิง
เนี่ยค่ะเขาก็พยายามจะปั๊มหัวใจเห็นไหมคะ
แต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ไหวเธอเสียชีวิตเลย
กลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพปักเกร็ดไปตรวจสอบนะคะ
หน้าบริษัทรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านลานทองที่นนทบุรี
ป่อเต็กตึงมาช่วยค่ะปั๊มหัวใจนางสาวน้ำพรมศรอายุ
หมดสติอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อถูกแทงด้านหลังสี่แผล
ที่อกอีกสองแผลนะคะปั๊มหัวใจอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตครับผู้ก่อเหตุคือนายวิรสักมีชัยอายุสิบเก้าปี
เป็นรอปภค่ะก็เป็นอดีตแฟนของผู้เสียชีวิต
นี่เสื้อสีขาวคนนี้ยืนรอมอบตัวอยู่
เขาสารภาพว่าเป็นคนเอามีดแทงนางเสาน้ำจริงเพราะเคยคบกัน
เคยคบกันถึงขั้นอยู่กินด้วยกัน เอาแล้วยังไง
ตอนหลังทะเลาะกันบ่อยก็แยกกันอยู่ก็เลิกกัน
ก็เลิกกันก็ถูกแล้วไงอยู่ด้วยกันไม่ได้
แต่ผมเป็นคนขี้หึงมากยอมรับว่าผมขี้หึงหึงหวง
หึงหวงแล้วไปก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไงคะ
คือตัวผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็คือยืนอยู่ที่ระเบียงห้องพักครับ
เห็นนางสาวน้ำอดีตแฟนสาวนั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อน
หน้าร้านสะดวกซื้อที่ตัวเองก็เคยทำงานอยู่
แล้วในกลุ่มเพื่อนนั้นเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้วย
แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้เคยทะเลาะกันกับเขา อ่า
ก็เลยโทรไปหานางสาวน้ำอดีตแฟนสาว
แต่ฝ่ายหญิงตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ
แล้วด่ากลับมาก็เลยโมโหลงไปถาม

แล้วตัวนายวิรสักผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็เคยบอกไปแล้วเคยบอกกับอดีตแฟนสาวไปแล้วว่า
เลิกกันเนี่ยทำอะไรก็ทำนะแต่อย่าทำให้เห็นต่อหน้า

บอกว่าเนี่ยเตือนแล้วว่าเลิกกันไปทำอะไรก็ได้
แต่อย่าให้เห็นนะ ไปยุ่งอะไรกับชีวิตเขาเนี่ย

กระหน่ำแทงไปค่ะแล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ

มาทำให้เห็นต่อหน้า อืม แล้วเมื่อกี้คือนั่งอยู่นี่ผมพอผมโทรไปหาเขาบอกว่าพอกูไม่ต้องการนะ
โทรมาทำอะไรผมก็เลย มันก็เลยอารมณ์มันไปแล้วพี่ มารู้อีกทีเราก็ทำเขาไปแล้วอะ อารมณ์มาแล้วอารมณ์มาแล้ว ทำแล้วด้วย
ด้านเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวมณีรัฐอายุยี่สิบแปดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอกับคุณน้ำผู้เสียชีวิต
ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

ก็เคยคบกันกับนางสาวน้ำจริง

ตัวฝ่ายชายขี้หึงมากหึงหวงตลอดเวลา
ก่อนเกิดเหตุเขาก็นัดเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน

นายวิรสักคงเห็นแล้วไม่พอใจเดินมาหาเรื่อง
ทะเลาะกันแบบแรงมากแล้วก็ลงมือก่อเหตุเลยค่ะ
ก็เลยแยกกันแยกกันอยู่ก็คือเลิกลากันเลิกลากันแล้วทีนี้ก็ทางนี้ก็ชวนมา
เที่ยวหาเพื่อนมากินลาบกินอะไรกันเนี่ยหนูก็เลยเขานั่งดูดบุหรี่เพื่อนก็นั่งอยู่ข้างหน้าเต็มเลย นั่งหลายคนค่ะเพราะดันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพี่ที่เคยทำงานร่วมกันแต่เขาไม่ได้เป็นแฟนใหม่กัน ค่ะก็เขาเห็นมั้งเขาคงหึงหวงเพราะว่าเขาเกิดอาการหึงหวงอยู่แล้ว นั่งหลายคน
ตำรวจก็นำตัวนายวีรศักดิ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพปากเกร็ดค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต อื้อหือ

คือทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
เป็นภาพจากร้านซักผ้าตรงกันข้ามกับร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ช่วงประมาณห้าทุ่มยี่สิบสี่นาที
จะเห็นว่านางสาวน้ำนั่งอยู่กับเพื่อนสามคน
สักห้าทุ่มยี่สิบห้าผ่านไปนาทีหนึ่ง
เห็นนางสาวน้ำกับเพื่อนเดินออกจากหน้าร้านไปฝั่งทางเข้าออกหมู่บ้าน อ่า
นาฬิกายี่สิบหกนาทีนางสาวน้ำกับผู้ก่อเหตุ
เหมือนกับเดินมาจากฝั่งบริษัทรักษาความปลอดภัย

แล้วผ่านไปอีกนาทีนึงก็คือยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
มันมีเงาคล้ายกับผู้หญิงเดินไปฝั่งของบริษัทรักษาความปลอดภัยอีกรอบ
แล้วเวลาไล่เลี่ยกันนะคะนายวิรสักผู้ก่อเหตุที่ใส่เสื้อสีขาวอะนะ
เดินตามหลังนางสาวน้ำไป ไปที่จุดเกิดเหตุ เดินมาแล้วนี่ฮะ
แล้วทั้งคู่ก็ไปที่หน้าบริษัทรักษาความปลอดภัย
นี่นะคะคือบรรยากาศหน้าร้านสะดวกซื้อ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันดูเหมือนจะปกติ
คนในร้านซักผ้าก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไร
แต่พอเที่ยงคืนแปดนาทีมันมีเงาดำของคนคนหนึ่ง

น่าจะเป็นเพื่อนของคุณน้ำผู้เสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามีรถกู้ภัยสี่คัน
มาที่จุดเกิดเหตุนะคะนี่ค่ะ
คือทีมนี่นี่เห็นไหมรถมาแล้ว

เพราะว่าเขาก็เดิน ผ่านมุมกล้องไปอะค่ะแต่มันก็ไปเกิดเรื่อง ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบหน้าร้านสะดวกซื้อ
จุดที่คุณน้ำผู้เสียชีวิตกับเพื่อนคนนั่งกันอยู่นะคะ
นี่ มีก้นบุหรี่หลายมวลเลยกระจายอยู่

ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของบริษัทที่ผู้ก่อเหตุทำงานอยู่ในหมู่บ้านลานทองอะค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าตัวนายวิรสักผู้ก่อเหตุที่เป็นรอปภเนี่ย
กับตัวนางสาวน้ำเขาคบกันได้สองปี
แต่ว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันแรง
เมื่อวานนี้นายวิรสักเข้าเวรเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ตอนเกิดเหตุจริงแล้วนายวิรสักออกเวรไปแล้วนะ
ปกตินายวิรสักก็จะเป็นคนเงียบไม่ค่อยมีปากเสียงกับใคร
ทำงานเก่งเพื่อนก็รัก
ที่เขามาก่อเหตุมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องหึงหวง
บริษัทก็บอกว่าก็ไม่รู้จะไปยุ่งไปเกี่ยวได้ยังไง

แสดงว่าเขาห่างกันมาสักเดือนนึงได้เท่าที่เราแบบได้ติดตาม
พฤติกรรมของเขา ที่แบบอ่า

ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ด้วยกันแล้วเหรอครับ

เลิกงานแล้วบางทีก็ไปหาเขาบ้างไปนั่นเขาบ้าง
บางทีเราก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

ส่วนเรื่องทะเลาะกันเนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่แล้วล่ะ

คุณมุฒิตาอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านขายอาหารตรงกันข้ามกับร้านสะดวกซื้อ

ปกตินางสาวน้ำผู้เสียชีวิตนะคะ
คือเขาก็ลาออกจากงานมาปีกว่า

เพราะว่าหึงห่วงมากจนเธอต้องออกจากงานนะพี่อุ๋ย
ทีนี้หลังเกิดเหตุเธอตกใจมากนะคะ

ถ้าสาเหตุมันจะมาจากแค่เรื่องของความหึงหวงแค่นั้นเอง
ส่วนตัวพี่อะค่ะระหว่างที่พี่น้ำเคยทำงานเนี่ยเขาเคยมามาพูดคุยกับพี่หรือพี่เคยพูดกับพี่น้ำไหม
ค่ะเขาบอกออกไปปีกว่าแล้วเนอะตัวเล็กเล็กเขาหน้าตาดีอยู่ ไม่ค่ะ เขาเคยมากินร้าน

เข้าออกเข้าออกอะพี่ก็ตกใจนะว่าทำไมผู้ชายถึง โหดร้ายเกินเราเป็นผู้หญิงอะ
ผู้หญิงล้มแล้วเขาก็กระทืบซ้ำมีดปักอยู่
ใช่ครับน้องเล่าให้ฟังว่ามีดอะปักอยู่ถ้าไม่โดนถ้าไม่ล้มนะ
น่าจะไม่ตายนี่ผู้หญิงล้มแล้วก็โดนโดนซ้ำอะค่ะก็เลยตาย
น้องชายของผู้เสียชีวิตและครอบครัวก็ไปรับศพนะคะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนา ตัวน้องชายก็คือในเอ็มอายุสามสิบบอกว่า
พี่สาวบ่นเรื่องแฟนเก่าให้ฟังบ่อยมากเลย เพราะว่าถูกทำร้ายบ่อย ครับ
พักหลังพี่สาวก็จะติดเพื่อนก็อาจจะทำให้ผู้ก่อเหตุหึงหวง
แต่จะหึงห่วงยังไงมันก็ไม่น่าทำกันถึงขนาดนี้
เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันกับกับกับกับคนแทงบ่อยไหม บ่อย ชอบหึงหวงชอบทำร้าย หลายครั้งนะครับสองสามครั้ง ใช่ บ่อย ทำร้ายพี่สาวเราอะนะ ครอบครัวก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มัสยิดดารุณคอนีที่หนองจอกกรุงเทพนะคะ
ครอบครัวก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าคุณน้ำเธอก็เสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนี้ก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ตำรวจสพปากเกร็ดก็นำตัวนายวิรศักดิ์ผู้ก่อเหตุนะคะไปสอบปากคำเพิ่ม
แจ้งข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็เตรียมส่งฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้
คือเหมือนตอนแรกจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่าตัวคุณน้ำเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่พอเธอเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา